คุณผู้ชมคะเมื่อประมาณยี่สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ได้มีการซ้อมเสมือนจริงการเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ
นี่คือภาพการซักซ้อมนะคะเป็นการซ้อมเสมือนจริงค่ะ
เคลื่อนสรีระสังขารพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
จากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ไปยังชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
ด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน
โดยมีทหาร แปด นายจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม
เป็นผู้แบกหีบศพซึ่งเป็นหีบจำลองนะคะ
ซึ่งมีน้ำหนักและขนาดใกล้เคียงกับของจริง
ก็นำออกจากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์
ขึ้นรถคันเดิมค่ะคือรถโบราณเปิดประทุน
ของพระพรมมังคลาจารย์หรือเจ้าคุณธงชัย

ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพ
หมายเลขทะเบียนสี่นหนู
เมื่อขบวนเคลื่อนออกจากศูนย์ประชุม
เลี้ยวขวาไปตามถนนกรประพฤกษ์
แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะเข้าสู่ถนนมะลิวัน

ก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมิตรภาพวิ่งตรงไป
แล้วขบวนก็จะกลับรถบริเวณหน้าดูโฮม
วิ่งเบี่ยงซ้ายเข้าถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่น
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามณฑลพิธีชาปนสถานชั่วคราว
รวมระยะทางประมาณสิบหกกิโลเมตรค่ะ ครับ
เมื่อถึงแล้วนะคะจะไปจอดทางด้านทิศตะวันออกของเมนลอย

เคลื่อนเข้าไปบริเวณส่วนหัวของนกหัสดีลิง
และอ้อมเข้าไปที่ส่วนหาง
จากนั้นเปิดปีกฝั่งซ้าย
เคลื่อนสรีระสังขารไปวางไว้
ในเตาเผาบนแท่นไว้จิกนะคะ

ในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มพรุ่งนี้ค่ะ ครับ ส่วนการเคลื่อนสรีระสังขารวันพรุ่งนี้ก็คาดว่าจะมีขึ้นเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับค่ะ